เมื่อวานเนี่ยชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยนะคะคุณผู้ชม
คือชาวเน็ตตั้งคำถามนี่คือ
หนังสือหลักสูตรภาษาไทยจริงใช่ไหม
หรือจะสอนการเมืองจะแฝงอะไรเกี่ยวกับการเมือง
คุณผู้ชมอยากให้ดูหนังสือก่อน
หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหลักสูตรภาษาไทย

หน้าปกหนังสือเนี่ยเขียนหน้าปกว่านี่
ภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาเล่มนี้
นี่เห็นไหมคะแคปชั่นชี้นำกันขนาดนี้เลยเหรอ

ชาวเน็ตเข้าไปดูภาพนี้แคปชั่นนี้
แล้วถามเลยมีปุ่มอ้วกให้กดเปล่า

คือนี่คือหนังสือภาษาไทย

เห็นไหมด้านขวาที่เขียวอะค่ะ

โครงสร้างของประโยคโครงสร้างของประโยค

สมชายจะเลือกประชาธิปไตยที่มี
สมชายเลือกผลิตการที่มีผู้นำ
ที่มีคุณธรรมประจำใจ

คำว่าประเด็จการเนี่ย ถูกต้องนี่คือตัวอย่าง
ของประโยคที่เอาให้เด็กเรียน

อย่างนี้เด็กก็ต้องเลือกเผด็จการเนี่ยก็คือเด็กเผด็จการมีคุณธรรมอะ ไอ้นักการเมืองมันทุจริตอะ แล้วอยู่ในแทรกอยู่ในหนังสือเรียนเหรอ นี่ไง นี่ไง
ตุการณ์เนี่ยนะ มันมีตัวอย่างอื่นอีกเป็นหมื่นล้านแสนล้านตัวอย่างนะ ถ้าจะคิดประโยคขึ้นมา ถามผมเดี๋ยวผมคิดให้ก็ได้ ใช่ค่ะ ใช่ เออ นี่แหละค่ะ เรื่องร้อนเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยโซเชียลโดยเฉพาะทวิตเตอร์เนี่ยโอ้โหแชร์กันเยอะมาก ครับ
นักการเมืองหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม
คืออะไรรู้ไหมมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในในเม้นต์ของคนที่โพสต์เนี่ยนะคะ
บอกว่าเอาล่ะคิดในแง่บวกอย่างน้อยก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นผลิตการ

เฉลยแล้วเหรอคือตัวเองคือใครไม่รู้อะนะ

เขาก็มีการแนะนำให้พ่อแม่ลองเปิดหนังสือเรียนอื่นของลูกดูว่า
ถูกปลูกฝังอะไรไว้บ้างแต่ก็เชื่อว่าเด็กสมัยนี้ฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางกลุ่ม
นี่ถูกมากเลยคำนี้ถูกมาก ต่อให้เขียนอย่างนี้เถอะเด็กเขาฉลาดใช่นะ
เด็กเขาวิเคราะห์แยกแยะเป็นนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้อย่าลืมนะคะว่าความรู้เนี่ย
มันไม่ได้ผูกขาดในห้องสมุด ปาก ครูหนังสือเรียนหนังสือเรียนไม่ใช่แล้ว
เขาบอกว่าข้อมูลแหล่งสืบค้นเนี่ยมีเยอะ
ถ้าไม่มีเหตุผลพอโดนเด็กปัดตกฟาดกลับหมด
หมายถึงว่าหนังสือเรียนลักษณะแบบนี้นะคะ
ปัญหาคือผู้ใหญ่ตกยุคปรับตัวไม่ทัน
ไร้อำนาจในมือก็ไร้ความหมาย
อย่าลืมปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยด้วย
อีกหนึ่งคนที่เป็นนักการเมืองสสพักเก้าไกล
คุณวิโรธลักษณะอดีศร

วยพระเด็จการใส่ร้ายประชาธิปไตย
อย่าหาทำก็รู้อยู่พระเด็จการ

ที่เป็นบ่อเกิดระบบอุปถัมภ์และคอรัปชั่น
อย่างรากลึกยิ่งสอนเด็กแบบนี้

นี่คือทัศนะของคุณวิโรธ
แล้วเมื่อวานเนี่ยชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์เหมือนกันนะ

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกตัวอย่างเป็นหมื่นเป็นล้าน
หนังสือยังดูใหม่

คือไอ้ขี้โกงก็ไม่ดีแหละ
แต่พระเด็จการก็ไม่เอา
มันสะท้อนไปถึงเรื่องของวิธีคิดเลยนะคะ

มาดูเรื่องการสนับสนุนการ